นักเตะเวียดนามกองหลังกัปตันทีมนะครับเกวก๊อกไห่ก็บอกว่า
ช่วงนี้ข่าวออกมาถือว่า
เป็นรายวันนะครับทั้งสองทีมความพร้อมของไทยแล้วก็เวียดนาม

ซึ่งมาอยู่ในชุดคิงส์ครับด้วยนะครับแล้วก็เป็นกัปตันทีมชาติเวียดนาม
ให้สัมภาษณ์กับสื่อในบ้านเกิดก่อนบุกมาเยือนไทย
เขาก็บอกว่าเท้าความไปถึงฟุตบอลคิงส์ครับครั้งล่าสุดที่บุรีรำ
ซึ่งพวกเขาเข้ารอบชิงชนะเลิศแต่เป็นกุราเซา
ที่โดนจุดโทษชนะเวียดนามไปห้าต่อสี่หลังเสมอกันในเวลาเก้าสิบนาทีหนึ่งต่อ
หนึ่งเวียดนามเนี่ยก็ตามตีเสมอนะครับ

ตอนนั้นเขารู้สึกว่าแฟนบอลไทยที่เข้ามาชมเกม
แสดงความไม่เป็นมืออาชีพด้วยการโหใส่เงียนกุ้งเฟืองครับ
หลังจากที่ยิงจุดโทษข้ามคานเมื่อเขายิงจุดโทษเข้าบ้าง
ก็เลยแสดงออกด้วยการทำท่าจุปากคือให้แฟนบอลไทยเนี่ยเงียบนะครับ
เป็นการต่อกลับไปครับส่วนการเจอกับทีมชาติไทยครับในบอลโลกรอบคัดเลือก
นัดแรกนะครับเพื่อร่วมทีมทุกคนรวมถึงตัวเขารู้สึกมั่นใจมาก
แต่สิ่งสำคัญนะครับก็คือเวียดนามต้องรักษาการเล่นเป็นทีมโดยมีเป้าหมายเดียวกัน
ไปดูเกมตกค้างฟุตบอลไทยลีกมีเตะกันครับ

เพราะว่าสนามเชียงใหม่ใช้ปรับปรุงในการเตรียมความพร้อมเป็นเจ้าภาพ

เกมล่าสุดเชียงใหม่ก็เพิ่งจะชนะโคราชมา ห้าหนึ่ง นะครับ
สุพรรณเนี่ยไปแพ้เมืองทองหนึ่งต่อสี่
ก็ทำให้ไม่ชนะในลีกมาสี่นัดติดครับ
แต่นัดนี้สุพรรณบุกมาชนะหนึ่งศูนย์ครับ
ประตูเกิดขึ้นจังหวะนี้นาทีสิบสาม
นฤทธวีกุลในด่านเจ้าถิ่นออกมาตัดบอลไม่ดีครับ
ก็ถูกทางกิเยโมเดลาตอเร่ยิงง่ายเข้าไปดูอีกครั้งนะครับ
เปลี่ยนจุดแล้วเตะเข้าไป
ตัดพลาดเองนะครับก็เลยหลุดมาง่ายแล้วเป็นประตูเดียวเลยครับชี้ขาดครับ
หลังจากนั้นสุพรรณเนี่ยรับตลอดแล้วก็เหนียวแน่นพอครับ
ปลดล็อกคว้าชัยนัดแรกในการเยือนซีซั่นนี้มีเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า คะแนน
ขึ้นมาอยู่อันดับสิบสี่ห่างจากโซนปลอดภัยสองแต้ม
ส่วนเชียงใหม่ครับหล่นไปอยู่บ๊วยของตารางมี ยี่สิบสี่ คะแนนเท่าเดิมครับ